สมุทรปราการนะคะคุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์ค่ะชาวบ้านเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะคะ
ชาวบ้านต้องผวากันค่ะในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ เพราะว่ามีแก๊งกลุ่มวัยรุ่นเขาขับกระบะ
เป็นกระบะแบบที่เป็นมีกรงเหล็กมีอะไรอยู่เนี่ยเหมือนจะเป็นแก๊งที่มาตระเวนเพื่อลักรถจักรยานยนต์หรือเปล่า

ใช่เหมือนแบบเอ๊ะจะมาตะเวนดูลาดลาวเพื่อที่จะขโมยรถจักรยานยนต์มาเดี๋ยวไปดูคลิปวงจรปิดเรื่องนี้กันก่อนค่ะ
นี่คือวงจรปิดนะคะของชาวบ้านแถวบ้านพระประแดงอะนะคะเขาส่งมาร้องเรียนทีมข่าว
เขาบอกว่าเนี่ยกลุ่มชายวัยรุ่นกลุ่มนี้เดินด้อมมอง
คือลงมาจากรถกระบะที่มีคอกเหล็กด้านหลัง
เสร็จแล้วก็เดินผ่านชาวบ้านหลายบ้านนะคะในชุมชนที่เป็นกล้องวงจรปิดต่อเนื่องกันหลายจุด
เดินเข้าเดินออกด้อมๆมองๆเหมือนจะมาลักของอะไรบางอย่าง
ชาวบ้านเขาเลยภาวะกลัวนะคะก็เลยส่งเรื่องนี้มา
เพราะว่าช่วงที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาไปเดินด้อมๆมองๆอยู่สักประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่งคือยามวิการนะคะก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามาสัก สี่ถึงห้า คนนะคะ
บริเวณซอยนครเขื่อนขันในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้เขาก็บอกว่าดูเหมือนพิรุษนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีลักษณะแบบนี้ที่เป็นกลุ่มวัยรุ่น
เดินแล้วก็ขับรถกระบะติดคอกเหล็กแบบนี้มาแล้วเนี่ย สองถึงสาม ครั้งด้วยกันค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกไม่สบายใจกลัวว่าจะมาขโมยรถหรือว่ามาจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
จากการสอบถามนายสมชายอินทรีย์วัย สามสิบห้า ปีเจ้าของร้านขายของชำบริเวณที่จุดเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
จุดที่มีวัยรุ่นลงไปเนี่ยเขาบอกว่าคือคืนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาสังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
เดินเข้ามาผ่านหน้าห้องพักของเขาไป ทีนี้พอเขาเริ่มสงสัยหรือว่าออกมามองดู
กลุ่ม กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็วิ่งหนีกลับขึ้นไปบนกระบะ เหมือนกับพยายามแบบเหมือนเอ๊ะร้อนตัว
หรือว่ากลัวว่าชาวบ้านจะเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ยนะคะทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่ากลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัย
เพราะว่าไม่รู้ว่ากลุ่มนี้จะมาลักรถหรือว่าจะมาขโมยทรัพย์สินมีค่าอะไรหรือเปล่า
เพราะถ้าเกิดว่าเป็นพวกไฟแนนซ์มายึดรถเนี่ยไม่น่าจะมายามวิกาลแบบนี้นะ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองหรือว่าชาวบ้านช่วยกันสอดส่องดูแล
หรือว่าลงมากวดขันหน่อยแล้วกันเ พื่อความปลอดภัยของชาวบ้านในพระประแดงนะคะ ครับ เขามาจอดรถกระบะข้างหน้าปากซอย ประมาณช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่ง แล้วเขาก็เดินเข้ามา เดินเข้ามาคือเขาจะ
รถแน่นอน เรารู้ยังไงเรารู้ยังไงพอเขาจะมามาอุ้มมาเอารถมอเตอร์ไซค์ คือเขามาก่อนหน้านี้แล้วสองวัน อ๋อตอนนี้มาสามเที่ยวแล้วเหรอ เขามาสามเที่ยวแล้วคือตอนนั้นอะ ผมยังอยู่ เขาก็เลย เห็นก็เลยสะดุ้งก็เลยเดินกลับไป แต่เหตุการณ์นี้ก็ยังไม่ได้อะไรไปอะนะคะแต่เขา ก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยหรือว่ามาขโมยทรัพย์สินมีค่าของชาว บ้าน ใช่ครับครับ